เพราะว่าไปเจอรอยเผาอยู่กลางป่าแล้วรอยเผานี้ก็แปลธาตุเป็นรูปคนเนี่ยนะคะ
มีชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์อยู่ในนั้นด้วยมีตะปูมีเศษเหรียญอยู่ในกองเผาด้วย
เขาคาดว่าน่าจะเป็นศพเด็ก
ที่ถูกเผาไปพร้อมกับโรงศพ
เดี๋ยวจะต้องมีการพิสูจน์อีกครั้ง
ด้านคุณสัยศัยศาสตร์อะไรอย่างนี้เนอะ
นั่นก็เป็นการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีการพิสูจน์ว่าที่เห็นเป็นร่องรอยของคน

ยังไม่พบการแจ้งคนหายในพื้นที่นะคะ
กรณีเมื่อวานนี้ชาวบ้านไปพบร่องรอยการเผา
ที่มีลักษณะแปรธาตุเป็นรูปคนอยู่ในป่าเขาดิน
ใกล้กับสารเจ้ากระโปรงแดงตำบลจระเข้มาก
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ชาวบ้านคาดว่ารอยเผาปริศนาอาจจะเป็นการลักลอบ
นำศพมาเผาโดยไม่แจ้งชุมชน

หรืออาจจะเป็นการทำพิธีกรรมทางศัยศาสตร์
ตามความเชื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์ดีเกษม
สารวัตรสอบสวนสพบ้านบัวอำเภอประโคนชัย

แล้วนายประสิทธิ์ลอยประโคนซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
บ้านโคกเมืองตำบลจระเข้มาก
ร่วมกันเนี่ยค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบร่องรอยการเผา
แล้วก็ไปเก็บชิ้นส่วนกระดูกที่พบในกองเท่าฐาน
ส่งไปให้ตรวจพิสูจน์หลักฐานว่าเป็นกระดูกของคน

แต่ว่าเบื้องต้นนะคะการดูชิ้นส่วนกระดูกด้วยสายตาเนี่ย
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าไม่น่าจะใช่กระดูกคนละค่ะ
เพราะว่าการเผาศพคนต้องใช้ฟืนจำนวนมาก
แล้วก็จะต้องใช้เวลาที่นานมาก
แต่ในร่องรอยการเผาแปลกตรงที่มีรูปร่างคล้ายคน
ด้านบนเหมือนศีรษะตรงกลางเป็นลำตัวมีแขนมีขา
ชาวบ้านก็เลยตกใจแล้วก็บอกเหมือนกับว่าเป็นการแปรธาตุเป็นรูปคนนะคะ
ความสูงเนี่ยคุณผู้ชมคะจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตร
เนี่ยก็เลยคิดกันไปต่างๆนานาว่าเป็นศพเด็กอายุระหว่าง เก้าถึงสิบสาม ปี
ตำรวจตรวจสอบเรื่องการแจ้งบุคคลสูญหายในพื้นที่

แต่ว่าหลังจากนี้จะรอผลตรวจกระดูกก่อนว่าเป็นของคนหรือสัตว์กันแน่
หากเป็นของคนจะทำการสืบสวนอย่างละเอียดว่าเป็นศพใคร
และใครเป็นคนเอามาเผาในพื้นที่ค่ะ